ก็ต้องเป็นไดโนเสาร์ ไม่ใช่
คราวนี้เจ้าทีเล็กเป็นไก่ชนสายพันธุ์พม่าง่อน
ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวคุณผู้ชมทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ
เพราะว่าเราจะได้เห็นเจ้าทีเล็กแล้วก็ไก่พื้นเมืองไก่ชนที่สวยงาม

ในงานที่เขามีการจัดประกวดไก่พื้นเมือง
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
เพื่ออนุรักษ์เป็นปีแรกที่เขาจัดขึ้น
แต่ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับไปดูงานกันฮะ
นี่แหละครับเจ้าเจ้าทีเร็ก
แสดงว่าเขาจะต้องมีความดุดัน
อ่าเออสมชื่อใช่ไหมทีเร็กเขาดุหน่อยนะ
เป็นไก่ชนสายพันธุ์พม่าง่อน
ของคุณชนะชัยสุภาชัยสาคอนวัยสามสิบหกปี
เจ้าของฟาร์มไก่ซิติคาที่นำมาโชว์ในงานการประกวดไก่พื้นเมือง
อนุรักษ์ในงานวิชาการของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี

ได้รับความสนใจจากผู้เลี้ยงไก่ นำไก่ พื้นเมืองและ ไก่ชนทั่ว ประเทศ การ ตอนนี้ก็เป็น เกษตรกรที่
ส่งไก่เข้าประกวดจำนวนมาก
คุณชัยชนะเอาขออภัยนะคุณพี่คุณพี่ชนะชัยบอกว่าเจ้าทีเร็กราคาหนึ่งล้าน
แสนบาท หนึ่งล้านเจ็ดแส เท่าไหร่นะคะ

ตอนคุณพี่ชนะชัยซื้อมานะ
แต่มีคนมาติดต่อขอซื้อในราคาสองล้าน
สี่แสนบาท เจ้าทีเล็ก นี่ไก่หรือรถยนต์
ไก่ครับคุณ ข้าวจีเล็กเนี่ยเขาเป็นไก่ชนตัวโปรดของคุณยืนยงโอภากุลใครล่ะ อ๋อไก่
พี่แอดคาราบาลศิลปินเพลงเพื่อชีวิตชื่อดังนะครับ
เป็นนายกสมาคมไก่ชนแห่งประเทศไทย

อกจากนี้ยังนำไก่ชนเข้าร่วมประกวดด้วย
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันบาทก็มีถึงหลักแสนบาทนะครับ
มันเป็นความชอบแล้วก็เป็น อีก แนวทางหนึ่ง
เป็นอีกเสริมอาชีพอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งครับ
ได้ครับ ไก่ที่เราเลี้ยงส่วนใหญ่เป็นไก่อะไรครับ
ไก่ชนพม่าง่อนครับ สายพันธุ์พม่าง่อน ครับผม

ก็ หลักล้านต่อเดือนครับ

ใช่ค่ะเขามีวิธีการเลี้ยงนะคะไม่ได้เลี้ยงกันง่ายนะคะสำหรับไก่ชน

หน้าเขาก็น่ารักดีนะหน้าเขาแดง
ล้านสี่ขอคุณพี่เขาซื้อ
ขอเลยเหรอ ขอซื้อ ขอขอซื้อ
ให้คุณพี่เขาลดลงก็ได้เหลือสองล้านสามคุณสุภาษาซื้อไหว
ดาวสักสามแสนแล้วผ่อนแบบบอลลูนได้ไหม
ไม่ใช่ขายซื้อขายรถยนต์นะ
เจ้าของฟาร์มไก่ซิติคายังเล่าว่าเพิ่งหันมาเลี้ยงไก่พื้นเมืองอย่างจริงจัง เจ็ด ปี

ปัจจุบันมีไก่ในฟาร์มประมาณห้าร้อยตัวแล้ว
เน้นเลี้ยงไก่ชนสายพันธม่าง่อนเหมือนเจ้าทีเล็กเนี่ยนะครับ
้อนทั้งตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศด้วย
พร้อมเชิญชวนให้คนที่สนใจเนี่ย

สร้างรายได้เป็นอย่างดีครับ
แต่ก็ต้องธนุถนอมลูกหน่อยนะบางคนพาลูกไป

อดน้ำหยอดน้ำกันนิดนึงเป่าน้ำเป่าน้ำนิดนึง
ไปขัดหงอนหน่อยนึงประมาณนี้
ฟังไปฟังมาเป็นเหมือนกัน นะ